มันมีเรื่องของการยักยอกเงินออมทรัพย์ของนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
คนที่ทำเนี่ยคือครูการเงินนะคะคุณผู้ชม ทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นมา ครูการเงินคนนี้เขาก็รับปากว่าเมื่อวานนี้จะเอาเงินออมทรัพย์ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเกือบครึ่งล้านนะ
สี่แสนกว่าจะเอามาคืนตอนสิบโมงแต่ทีนี้พอถึงเวลานัดเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าไม่มาเบี้ยวค่ะคุณผู้ชมทีนี้ผู้ปกครองเขาก็เลยร้อนใจว่าเอ๊ะเงินตรงนี้มันจะหายไปแล้วใช่ไหม
ก็เลยไปแจ้งความที่ศูนย์ดำรงธรรมไปร้องกับที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็บอกว่ายังไงก็ตามอยากให้จี้ให้ครูการเงินคนนี้ออกมารับผิดชอบส่วนเด็กๆนี่นะคะถือป้ายหน้าเสาธงเลย ร้องขอคืนเงินออมทรัพย์ตรงนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันค่ะ ครับ

การให้ดำเนินคดีกับครูการเงินโรงเรียนบ้านสลกคนหนึ่งที่คุณครูคนนี้เขามีพฤติกรรมโกงเงินออมทรัพย์นักเรียนทั้งโรงเรียนเลยนะคะมูลค่าทั้งหมดที่ดิฉันบอกว่าเกือบครึ่งล้านเนี่ยก็คือมูลค่า สี่แสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณดูค่ะที่เห็นเนี่ยเป็นการลงบันทึกประจำวันสัญญาไว้แล้วอะค่ะข้อความใน
เราไปสอบถามจากทางร้อยเวรสภวังชิ้นที่รับเรื่องเอาไว้ก็คือร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์นันทยานนท์บอกว่าตอนนี้
รับเรื่องเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ให้ตามกฎหมายนะคะ
ส่วนทางด้านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนก็กลัวไง
กลัวว่าไม่รู้ว่าเรื่องจะเงียบหรือเปล่านอกจากไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
นี่เป็นภาพที่เดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอวังชิ้นค่ะโดยในอำเภอวังชิ้น
อย่างนายวิทิตเที่ยงไทยเนี่ยนะคะก็เอาเรื่องนี้มาหารือภายในห้องประชุมที่อำเภอวังชิ้น
อยากให้มันยุติเรื่องปัญหานี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
คือก็บอกว่าไม่สามารถหาข้อยุติได้นะเพราะว่าทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเองก็ไม่ได้มีอำนาจสั่งการ
ก็เลยต้องบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่ทางผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนร้องมาเนี่ยนะคะ
เสนอกับทางพ่อเมืองคือนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ต่อไป
เพื่อให้ทางผู้ว่าได้สั่งการไปยังต้นสังกัดต้นสังกัดคือใคร
ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดแพร่ถูกไหมต้องไล่ลงมาจากสำนักงานเขต
มาถึงที่โรงเรียนจากที่โรงเรียนมาถึงครูการเงินคนนี้
ทีนี้ผู้ปกครองที่เขามารอรับเงินคุณทัศนัยเมื่อวานคิดว่าจะได้ไง
มันไม่ได้ก็ไม่ พอใจสิคะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไม่ได้อะสิ
ต้องรอให้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของทางราชการต่อ ทีนี้เราได้คุยกับทางผู้ปกครองของนักเรียน
คนหนึ่งคือคุยกับคนนี้ค่ะนางสาวจิตวิพาคำลือ
ก็บอกนะบอกว่าครูการเงินที่เป็นต้นเรื่องของปัญหานี้นะ
ทุกวันนี้เขาออก เขาออกไปจากโรงเรียนแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการทวงเงินคืน
ครูคนนี้เขาก็รับปากว่าจะคืนให้รับปากอยู่หลายรอบอะค่ะ
แล้วก็ผิดนัดทุกครั้งเลย เคยมีการสั่งจ่ายเช็คคืนให้กับผอโรงเรียนนะ
เราก็ถามต่อแล้วเป็นยังไงเช็คฉบับนั้น
เขาบอกอ๋อเช็คเด้งค่ะมันไม่มีเงินในบัญชีไง
เบิกเงินได้ยังไงอะเนี่ยพอมันเกิดปัญหาแบบซ้ำ
ล่าสุดก็เป็นสัญญากันที่สพวังชิ้นอีกว่าจะคืนเงินเมื่อวานสิบโมง
พอถึงเวลาผู้ปกครองเขาก็มาตามนัดนักเรียนก็มาตามนัด
แต่ว่าครูการเงินคนนี้ไม่มาแน่นอนก็ต้องดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก
แล้วที่ต้องไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยคือเขาบอกว่า
ครูเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะเป็นแม่พิมพ์เป็นพ่อพิมพ์ของชาตินะ
แต่พอมามีพฤติกรรมโกงเงินลูกศิษย์แบบนี้ก็เด็กก็ไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง
ก็เลยอยากให้นำไปสู่กระบวนการปฏิรูปการศึกษาด้วย ทีนี้ค่ะ
ผอโรงเรียนบ้างผอโรงเรียนคือนางทิติพรสืบสมุทรนะคะ
ผอคนนี้ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ เกิดก่อนที่ผอจะมาเป็นผอที่นี่อีก
ที่เรื่องมาแดงเพราะว่านักเรียนที่เขากำลังจะจบการศึกษาค่ะ
เขาก็จะเบิกเงินออมทรัพย์ไปใช้ไงคุณถูกไหมก็มีการสะสมมีการฝากมาตั้งแต่ตั้งแต่เรียน
ใช่แต่พอเบิกตังค์ไม่ได้ไม่มีเงินในบัญชีเพราะว่าครูการเงินเอาเงินออกไปแล้วก็ไม่ยอมเอามาคืนเนี่ย
เรื่องแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าเงินออมของนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนเรียนจบยอดทั้งหมดเนี่ย
ครูเขาจะรวมไปฝากที่บัญชีธนาคารที่เปิดเป็นชื่อบัญชีของโรงเรียน
จริงผู้ที่มีอำนาจในการลงนามเนี่ยมีสามคนแล้วถ้าเกิดว่าจะเบิกเงินเนี่ยจะต้องมีชื่อสองในสามถึงจะเบิกได้ไง
แต่ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกค่ะว่าเรื่องของการเซ็นเบิกเงินเนี่ยเรื่องนี้มันยังไงกันแน่
แต่ว่าผอบอกว่าพอผอทราบเรื่องเนี่ยนะก็เรียกผู้ปกครองมาประชุมแล้วก็นัดคุยกับคุณครูคนนี้หลายรอบ
คุณครูคนนี้ก็รับปากเดี๋ยวจะทยอยคืนเงินให้นะแต่ก็ยังไม่เคยได้เงินคืนเลย
ล่าสุดโรงเรียนก็เลยแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะอันนี้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย
ทีนี้วันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง วันนี้ค่ะ ความคืบหน้าก็คือทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดแพร่ต้นสังกัดเนี่ย
เขาก็รู้เรื่องแล้วด้วยอยู่ระหว่างการสอบคุณครูคนนี้เป็นการสอบทางวินัย
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสอบแล้วพบความผิดจริงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนคุณครูคนนี้นักข่าวก็พยายามติดต่อนะคุณทัศนัย แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ ครับ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยสงสารเด็กๆอะเงินของเด็กๆอุตส่าห์ออมมาตั้งแต่ อนุบาลอะเนาะอืม
สอนให้เขาออมนะเป็นครูการเงินแต่ว่ามายักยอกเงินเด็กซะเองนะ